เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อสมนะคะ
เขาลงพื้นที่ไปรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักป้องกันตัวเองจากโควิด
แต่ไปธรรมดาไม่ได้ไปแบบไหนไปดูจ้ะ
มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาฟ้อนมาม่วนนำกันค่ะ
ที่เห็นเป็นขบวนเป็นคณะใหญ่มากันยาวขนาดนี้
ก็คือพี่จากมณฑนทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดพร้อมกับพี่น้องอสมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เขาลงพื้นที่กันไปให้ความรู้เรื่องโควิดสิบเก้ากับชาวบ้าน
แต่วิธีการเนี่ยเห็นไหมต้องเสิร์งไปด้วยต้องฟ้อนไปด้วย

คือเป็นพื้นที่อีสานใช่ไหมก็จะต้องเอาเพลงเอาศิลปะวัฒนธรรมอีสานลงไปด้วย

ก็คือต้องร้องหมอลำ จริง ต้องแบบกรูลงไปด้วยไหม
เข้าถึงใจ โอ้ยไม่ใช่ก็ใกล้เคียง มากันแบบนี้เลยนะคะ ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาสนอกสนใจเห็นไหม คะแต่ละคนนี่ก็ออกมาร่ายมารำมาฟ้อนมาเซิ้งกันไปด้วยกัน ตั้งอกตั้งใจฟังเนื้อหาสาระ ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยได้บอกได้กล่าวไม่ว่าจะ เป็นการบอนึกว่างานบวช ครับ อืม เออ อืม อ๋อ อืมกปากเปล่าการให้ค่ะ
ชัวร์ให้แผ่นพับเป็นข้อมูลความรู้ต่างๆชาวบ้านเขาก็เลยชื่นชอบ นะคะเพราะฉะนั้น ก็ฝากย้ำเตือนกันเกี่ยวกับการป้องกันโรคนี้ อื ม ค่ะ
กินร้อนช้อนของฉันไม่เข้าใกล้กัน
ขยันล้างมือบ่อยนั่นเอง
คือมันดีนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
การทำแบบนี้ก็คือถ้าอยู่ไปในชุดทหารแล้วเดินไปหาชาวบ้าน
ชาวบ้านเขากลัวตกใจเอ๊ะทำอะไรผิดหรือเปล่า
แต่เนี่ยมาพร้อมกับขบวนฟ้อนรำแบบนี้เข้าถึงชาวบ้านเขารู้สึกว่าอุ่นใจ
มาอีกแบบหนึ่งคราวนี้มาแบบสนุกสนานนะเก๋ๆกันไปนะจ๊ะ